นี่ดีกว่ามาเที่ยวนี้บ้างดีกว่านะฮะ
ในช่วงของเที่ยงกินฟินเที่ยวนะฮะ

หรอกนะฮะนี่คุณผู้ชมแล้วก็เตรียมด้วย
ค่า ห้าร้อย บาทจากเซ็นทรัลมอบให้คุณผู้ชมเลย

คำถามก็ง่ายคำตอบเนี่ย
ชัดเจนอยู่ในข่าวนะฮะให้คุณผู้ชมไปดูกัน

งดงามมากนะฮะ
โอ้โหนี่พาไปวัดหรือพาเข้าถ้ำกันแน่

แล้วดูคุณดูวัดสวยงามมากแบบนี้มี

มีสถาปัตยกรรมอะไรมากมายเลยนะครับ
พาคุณผู้ชมไปเที่ยววัดพระเจ้าใหญ่ลือชัย

เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยแบบศิลปะล้านช้าง
สร้างเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยสี่ นะคุณนะ

บอกว่าใครได้เข้าไปกราบไหว้บูชา
ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง
มีชื่อเสียงเรื่องลือคุณ

ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะด้วย
ปราศจากหมู่มารมิตรมากันเพียบ

จากเข้ามาที่พระอุโบสถนี้
ต้องเข้าถ้ำด้วยภายในถ้ำนะคุณนะ

มีจำลองหินงอกหินย้อยให้เหมือนกับ

แล้วก็มีแสงมีสีมีเสียงแบบนี้นะครับ

พญานาคาราชตลอดเส้นทาง

โอ้โหสวยจริงเนี่ยแล้วก็ไป
ลอยประทีบลอยเทียนด้วยนะฮะนะครับ

เห็นฝนตกแบบนี้ดิฉันนึกถึงจิ้มจุ่มจังเลย

มันก็คงจะทำให้อุ่นขึ้นมาบ้าง
คราวนี้จะพาไปดูคุณเห็นไหม
ในจานเปรย์ใบใหญ่อันนี้คือ

โอ้โหเอามาจิ้มจุ่มแล้ว
ไฮไลท์อยู่ที่อะไรรู้ไหม น้ำซุปเนี้ย ครับ
เป็นน้ำซุปมะพร้าวอ่อนคุณสืบส
ไม่เคยได้ยินเลยน้ำซุปมะพร้าว ดูนะ นี่ไงถึงบอก ร้านนี้ค่ะไปได้เลยที่ร้านลาบเวียงจันทร์ตำถาดนะคะ
อยู่ที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนั่นเองจิ้มจุ่มร้านเนี้ยเขาใช้เนื้อปลากดคังเนี่ย
ตัวใหญ่เลยนะสดเลยอะมันแร่เป็นชิ้นบางอะ โอ้โหแล้วให้ปลาเยอะมากด้วย
ใช่เครื่องอื่นก็เยอะเหมือนกันเห็ดเหิดมาครบนะคะผัดผักก็มาเต็ม
นี่เวลาที่คุณไปลวกนะลวกในน้ำซุปที่เป็นซุปมะพร้าวอ่อนนะ มันจะหอม
เนื้อมะพร้าวอ่อนหอมกลิ่นมะพร้าวอ่อนด้วยค่ะชุดหนึ่งเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาท
ใครจะไปทานเนี่ยร้านอยู่ที่ตลาดแสนตุ้งอยู่ตรงเลยตลาดแสนตุ้งมาสักประมาณโลนึงอะค่ะ
อยู่ทางขวามือเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะคะโทรศัพท์ไปก็ได้
ถามได้ที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า นะคะ ร้านนี้ ครับ
แล้วน้ำซุปมันขาวแบบนี้เนาะโอ้โหคงหอมหวานน่าดูเลยฮะอยากชิมเลยอะนะฮะ
พาคุณผู้ชมไปต่อที่น้ำตกหมันแดงครับน้ำตกหมันแดงฮะ
มม้าไม่หันอากาศนอนหนู นอนหนูแล้วก็แดง

พาไปที่นี่เพื่อพาไปดูดอกนี้แหละ
ดอกลิ้นมังกรสีชมพู

นี่ให้ดูเป็นบุญตาเลยคุณผู้ชม
เผื่อคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ไปเอง
เราผ่านให้คุณผู้ชมดูทางจอนี้นะครับ
นี่ฮะหนึ่งปีมีครั้งเดียวออกดอกในรอบนี้เท่านั้นนะฮะ

เบ่งบานรับนักท่องเที่ยวที่บริเวณน้ำตกชั้นที่ห้า
ของน้ำตกหมันแดงในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ดอกไม้เหล่านี้มันออกดอกบานสะพรั่ง
อยู่บนโขดหินหน้าน้ำตกหมันแดงเลย
บานเต็มที่ก็คือช่วงเดือนนี้แหละครับ

โอ้โหคุณแล้วดูสิตะไคร่มอสอะไรเขียว
แล้วแบบถ่ายรูปสวยแบบนี้นะ
นี่ก็ใส่ชุดสีเดียวกับดอกไม้เลย
ดอกลิ้นมังกรจ้านะฮะคำถามมาแล้วครับ
คำถามก็คือดอกลิ้นมังกรมันออกดอกอยู่ที่น้ำตกอะไร
เมื่อกี้ทั้งบอกหลายครั้งทั้งสะกดให้ฟังเลย
ถามคำถามตรงนี้เลยดอกลิ้นมังกรสีชมพูหนึ่งปีออกดอกบานหนึ่งครั้ง

ใครทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบมาผ่านไลน์หน้าจอ
อย่าลืมนะส่งคำตอบมาติดแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ของคุณด้วยนะฮะ
หมายเลขของคุณไม่ขึ้นหน้าจอนะแต่ว่าเพื่อให้เราติดต่อกลับนะครับ
นี่เลยเราแจกกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ
ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะรับไปเลยเอาไปใช้จ่ายกัน